เพราะว่ามีเจ้าหนี้ไปทวงหนี้พ่อค้าขายผลไม้
ปรากฏว่ายิงเลย

จ่ายรายวันวันละสองร้อยบาทนะครับ
ตำรวจตามจับกลุ่มเจ้าหนี้มือยิงได้แล้ว
คุณผู้ชมไปดูช่วงนาทีของการจับกลุ่มหน่อยนะฮะ
จริงพี่ ปล่อยออกมาบอก
เมียออกมาดิ ออกมา ผมไม่รู้ผมแล้วก็พี่จับเมียผมแล้วเลย จริงๆ จริงๆพี่ผมแล้วก็พี่จับเมีย อ่าไม่ไรใส่ใจมือไว้ก่อน ผู้หญิงยกมือ อ่าโอเคโอเคโอเค
ออกมาออกมา ปืนปืน
ว่าผู้หลบหนีมีอาวุธปืนด้วยนะครับ
หลังจากนั้นก็จับกลุ่มนางสาวรัชดาพรสิริรัตน์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
สองผัวเมียผู้ต้องหาก่อเหตุยิงนายอิทธิพลพินทองอายุ สี่สิบห้า ปี
พ่อค้าผลไม้รถเข็นจนเสียชีวิตริมถนนสุขุมวิทย
ในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะฮะ
ปมเหตุเรื่องของการทวงหนี้นะครับ
หลังก่อเหตุทั้งสองคนหลบหนีเข้าไปกบดานที่จังหวัดประจวบคลีขัน
ตำรวจถือว่าทำงานเร็วนะสืบสวนและใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
จนสามารถจับกลุ่มตัวได้นะครับ
และก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุโยนอาวุธปืนทิ้งเอาไว้
ตำรวจก็ให้ไปหาอาวุธปืน
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่สพภูตาหลวงกลับมาในพื้นที่ของชนบุรีนะครับ
ปมเหตุอย่างที่บอกไปว่าผู้ตาย
ซึ่งเป็นพ่อค้าขายผลไม้รถเข็นไปกู้เงินกับเจ้าหนี้

จ่ายดอกเบี้ยรายวันหรือว่าดอกลอยร้อยละยี่สิบ

แต่ทีนี้ขายของไม่ดีจึงค้างจ่ายไว้สองวันก็คือสี่ร้อยบาท
ความคืบหน้าตำรวจสพภูตาหลวง
นำตัวนางสาวรัชดาพรซึ่งเป็นมือยิงเลยนะครับ
ให้การสอบสวนให้การบอกว่า

ก็ปล่อยไปประมาณห้ารายเป็นคนที่สัตหีบสี่ราย
แล้วก็เป็นคนบ่อวินชมบุรีเหมือนกันหนึ่งรายนะครับ
วันเกิดเหตุตอนกลางคืนก็ไปทวงเงินทวงหนี้
แต่ว่าพ่อค้าผลไม้รถเข็นไล่ไล่แล้วก็ตะโกน
บอกว่าพวกเธอมาก่อกวนทำให้ขายของไม่ได้
ทีนี้ฮะเวลามาเก็บเงินนะก็ถูกเลื่อนมาโดยตลอด
ตอนแรกมาเก็บตอนเช้าคุณเก้าโมงเช้าก็เลื่อน
เลื่อนเป็นบ่ายสองโมงก็บอกว่ายังหาไม่ทัน
เลื่อนมาเป็นสี่โมงเย็นจนกระทั่งเลื่อนมาถึงช่วงทุ่มหนึ่ง

ค้างไว้ สามถึงสี่ วันทีนี้ก็เลยมาขอเก็บเพิ่ม
ปรากฏว่าถูกผู้ตายด่าถึงพ่อถึงแม่
ก็เลยโทรไปบอกแฟนนุ่มว่ามีการทะเลาะกัน
แฟนก็เลยเอาปืนมาให้และมีการท้าให้ยิงท้าให้ยิง
ตัวเธอบอกโมโหก็เลยยิงไปสองนัด
สุดท้ายเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปนะฮะ
หลังจากนั้นนำปืนติดตัวไปด้วยก่อนมันหล่นหาย
เธอบอกแบบนี้หล่นหายขณะหลบหนีเข้าป่าย่านะครับ
ซึ่งแฟนนุ่มเป็นคนสั่งซื้อมานะครับ
วันหนึ่งไปครั้งเดียวค่ะ จนมาจนมาถึงวันวันเนี้ย ก่อนหน้านี้เขาขอหนูเป็นทุ่มหนึ่งหนูก็ไปทุ่มหนึ่งตลอดเขาก็ค้างไว้สามสี่วัน แล้วพอหนูไปวันเนี้ยหนูเลยบอกพี่หนูไม่เอาที่ค้างหนูขอแค่สองร้อยอะ พี่จ่ายหนูก่อนได้ไหม เขาก็ด่าด่าอย่างพ่ออย่างแม่หนูหนูเลยบอกเธอเขาไม่จ่ายเขากำลังจะขี่รถหนีแล้ว แล้วแฟนหนูก็ขี่รถมา แล้วหนูทะเลาะกับ
แฟนหนูแล้ว แฟนหนูมาถึงเขาก็ยืนยื่นปืนให้หนูแล้วเขาก็ท้าหนูไปว่ายิงสิ ใครท้า

ตำรวจก็สอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนเพิ่มเติม

ส่วนอาวุธปืนก็ยังหาไม่พบนะ
เนื่องจากตรงที่ผู้ต้องหาบอกว่าทำปืนหล่นมันเป็นป่าย่าย่าก็สูงเลย

โดยเฉพาะเรื่องของเส้นทางการเงินและอย่างเอ๊ะ
เป็นการปล่อยเงินกู้จากนายทุนอะไรหรือเปล่า
จะได้ขยายผลเรื่องของการปล่อยเงินกู้ผิดกฎหมายต่อไปนะครับ